คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่ทำให้เราอมยิ้มได้อีกดีกว่านะ
หมอโอ๊คกับคุณแม่โอแม่โอปอลนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ก็มีทายาทเป็นฝาแฝดน้องอลินอารานกำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เขียนว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ
สี่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเป็นวันที่สาวโอปอลเนี่ยเขาถูกหมอโอ๊คแต่งงาน

ซึ่งทั้งคู่เขาเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันมีความสุขดี
ส่วนแพลนที่จะมีการฉลองกันแบบสองต่อสองนั้น

เนื่องจากว่าไม่อยากจะฉลองอะไรแบบจุกจิกนะคะ
แต่ก็จะเตรียมพาลูกไปเที่ยวญี่ปุ่นในปลายเดือนกันยายนนี้ด้วย
เพราะว่าเป็นช่วงวันคล้ายวันเกิดของคู่แฝด
อย่างน้องอลินแล้วก็น้องอลันนั่นเอง
พร้อมบอกถึงพัฒนาการของลูกน้อยทั้งสองคน

เพราะว่าเป็นวันที่แบบเปลี่ยนชีวิตเราอีกขั้นหนึ่งจริง
เรื่องคือว่าถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบ
จะสามารถซื้อตัวเครื่องบินในราคาถูกกว่า
อันนี้ฟังไว้นะ

ลูกเราจะครบสองขวบในวันที่ยี่สิบแปดกันยา

เพื่อขึ้นไปมอบให้กับทุกคนบนเครื่อง

เพราะว่าลูกเราเสียงดังมาก
เสียงดังแบบนางตื่นเต้นนางก็ไม่เก็บอารมณ์อะเนาะ

แล้วก็พูดตามเราทุกประโยค

พออลินแบบแม่ขาอลันเขาก็เริ่มแม่ขา เราก็ต้องอลันพูดครับผมปลาครับรู้จักปลาครับไหมลูกปลาครับผมอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าพัฒนาการของน้องสองอลินอลันเนี่ยนะไวมาก
แล้วก็พูดเก่งมากจริงคือเราเนี่ยก็ติดตามอยู่ในโซเชียลมีเดียกันเนี่ยนะคะ
ดิฉันชอบมากเวลาคุณแม่โอบถามว่า
แม่แม่สวยไหมแม่แม่สวยไหมน้อง
อายำจะตอบว่าไม่สวย
เขาบอกว่าเด็กเนี่ยไม่โกหก
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะสงสารอายำหรือว่าคุณแม่โอบดีนะคะ

เราก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องกันมา
เดี๋ยวดูไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นรับรอง
ว่ามีรูปน่ารักมีคลิปน่ารักมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการฉลองครบรอบสองขวบ

เดี๋ยวเรารอติดตามภาพน่ารักกันในโซเชียลกันต่อนะคะคุณผู้ชม